คุณผู้ชมสำหรับใครที่ชอบไปเดินเล่นชายหาด
ต้องระวังต้องมองซ้ายมองขวามองพื้นมองอะไรให้ดี
ไม่งั้นอาจจะเหมือนชายชะลาชาวจีนคนนี้
ที่เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดค่ะ
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังขุดร่าง

จ็ดสิบ ทะเล โคลนเนี่ยค่ะต้องฉุดต้องดึงต้องลากขึ้นมา โอ้โ ห
ในเมืองซวนเฉิงมณฑลอานฮุยฝั่งตะวันออกของจีน
เมื่อคลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
ชาวเน็ตสนใจกันมากเลยนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นแล้วมันน่าตกใจไง

ไม่รู้ว่ามันกลายเป็นโครนดูดไปเป็นทรายดูดเนี่ยนะคะ

ชายชะลาคนนี้เข้าไปเดินเก็บของ

บริเวณหาดที่ลักษณะเหมือนเป็นทะเลโครน
พอเอื้อมมือไปหยิบขวดพลาสติกเท่านั้นล่ะ
พลาดท่าโครนดูดลงไปเลย ดูดลงไป ทั้งตัวเลยนะ โอ้โ ฮ
มอยู่ใต้โครนแบบนี้ทั้งคืน
คนเดินผ่านไปผ่านมาเห็น
เห็นแค่มือสองมือกำลังโบกขอความช่วยเหลือ

โผล่แล้วเห็นแค่มือโผล่ขอความช่วยเหลืออยู่คุณผู้ชม
เห็นแค่มือกับหน้า
กับหน้า ตกใจว่าคนหรือเปล่าหรืออะไรเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็คงตกใจแหละว่าแบบเอ้ย
ก็เนี่ยค่ะก็ประสานเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะถึงจะช่วยออกมาได้
ชายชะลาคนนี้หนาวสั่นเลยค่ะต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล
กู้ภัยบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าโชคดีจริงที่รอดออกมาได้
เพราะว่าโชคดีที่น้ำไม่ขึ้น น้ำไม่ท่วมนึกออกมาถ้าน้ำขึ้นมาเนี่ย โอ้โฮ

นั่นแหละก็น่าจะเสียชีวิตแต่นี่ยังเคราะห์ดีโผล่หน้า
แต่บางทีเราดูมองด้วยตาเปล่าอย่างนี้คือถ้าไม่เห็นรอยเท้า
ไม่เห็นรอยเท้าคนย่ำแบบนี้ก็ไม่รู้นะคะว่ามันเป็นโครน
ก็นึกว่าเหมือนเป็นดินแตกอาจจะยวบหน่อยแต่ไม่คิดว่าจะเป็นโครนดูดขนาดนี้
เขาบอกว่าเวลาเจอทรายดูดโครนดูดเนี่ยอย่าดิ้น
ยิ่งดิ้น ยิ่งจม ยิ่งดิ้นยิ่งโดนดูด
ต้องยืนให้นิ่งที่สุดแล้วก็ให้คนช่วย
คนไปช่วยก็ต้องระวังไม่งั้นก็โดนดูดกันไปด้วยทั้งหมดนะคะ
ธรรมชาติน่ากลัวนะอย่าดูถูกธรรมชาติใช่